คุณผู้ชมค่ะมาพูดถึงเวลาที่แฟนงอนกันบ้างดีกว่า
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะเวลาที่งอนเนี่ย

เขาจะแบบว่าอย่างนี้อย่ามาจับแล้วก็จะบอกว่าโดน
ไม่เป็นไรอย่ามาจับไม่ต้อง
เหมือนกับคู่นี้เลยหมอเจี๊ยบละละนาแล้วก็แฟนเขาน้องเดีย
แต่จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะกับช่วง
ลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ เฮ้น้ำกับไฟ ถ้าไกลกันได้ก็ดี เฮ้เฮ้ เธอเธอเธอเธอ คนรักกันมันก็ต้องมีแง่มีงอนกันบ้างละเนอะแต่อย่างหมอเจี๊ยบกับน้องเดียเนี่ย ถ้างอนไม่เลิก มันก็ต้องง้อไม่
กแบบนี้ เออเดี๋ยวจ้ะหายงอนยังจ้ะ
หาทางกลับบ้านเจอเป้า เอ้า อย่างอนนานนะหนู
ป้าสงสารสีข้างทั้งคู่เลย